เลี้ยงครั่งนะคะ ชาวบ้านที่จังหวัดพะเยาเขารวมตัวกันทำเป็นอาชีพสร้างรายได้ดีเลยค่ะ
ไปเลยใครไม่เคยเห็นครั่งบ้าง
แต่นี่แหละค่ะกระบวนการที่จะได้มาซึ่งครั่งนะคะ
เขาบอกว่าอาชีพที่เขาทำกันที่นี่สุดปังจริง
สร้างรายได้ปีละนับแสนบาทเลยนะคะ
ซึ่งก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับรายละเอียดของอาชีพนี้
เราพาไปดูตัวครั่งกันก่อนดีกว่านะคะ
ครั่งเนี่ยมันเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่จริงแล้วมันคือเพลี้ย
มันเป็นศัตรูพืชของธรรมชาติ
เป็นศัตรูของไม้เนื้อแข็งอย่างเช่นต้นจามจุรีหรือว่าต้นฉำฉานี่แหละนะ
ซึ่งเจ้าศัตรูพืชตัวนี้มันจะปล่อยสารชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นเหมือนยางไม้ออกมา

ครั่งดิบเนี่ยมันจะมีโทนสีแดงอมม่วง
คนยุคก่อนเนี่ยค่ะเขาก็จะนำมาทำประโยชน์หลายอย่างนะ
อย่างเช่นนำมาทำยารักษาโรคก็มี
สีหอมผ้าเอ่ยทำเครื่องสำอางปัดแก้มอะไรอย่างนั้น

เป็นสีธรรมชาติปลอดภัยนะคะแล้วก็ใช้ภูมิปัญญาเนอะ
ซึ่งคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็จะเลือกเลี้ยงตัวครั่ง
เพราะว่ามันเนี่ยสามารถส่งขายสร้างกำไรได้ดี
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องดูแลให้ยุ่งยากด้วย
เพียงแค่เราเนี่ยมีรังของตัวครั่ง
จากนั้นเรานำรังเนี่ยไปติดไปแปะกับต้นจามจุรี
ต้นฉำฉานะคะรอเวลาใจเย็นนิดนึง
ปีให้มันได้ทำรังอาศัยอยู่
แล้วจากนั้นค่ะเราก็เก็บครั่งเนี่ยมาขายสร้างรายได้กันได้แล้วนะ
ตัดลงมาอย่างนี้เลยเหรอ เอามาทั้งต้นทั้งกิ่งเลยค่ะ
แล้วก็มาแซะล้อออกอย่างนี้
ซึ่งการทำแบบนี้ก็ทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ
มีรายได้กันมากมายส่งขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ถ้าทำบ่อยทุกวันแล้วก็รวมแล้วปีหนึ่งก็มีรายได้เป็นแสน
ก็ยังดีกว่าอยู่เฉยนี่คือธรรมชาติแท้เลยนะคะ

ถูกต้องเป็นอีกหนึ่งอาชีพค่ะ
สุจริตมีรายได้นะคะแล้วก็ได้หมุนเวียนในชุมชน
ในเรื่องของการสร้างอาชีพแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของระบบนิเวศ
ทุกอย่างมันก็ต้องหมุนเวียนกันไปนะ
พอล่ามันมาเก็บมันมาปุ๊บก็เลี้ยงใหม่
ลูกใหม่วนเวียนไปแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตด้วยที่สร้างรายได้ให้กับเรา